ถึงแม้ว่าเรือนจำในไทยจะมีสภาพที่ค่อนข้างแออัด
แต่ก็มีระบบที่ก้าวหน้ามากกว่าหลายประเทศที่พัฒนาแล้ว
อย่างเช่นการแยกขังกลุ่มผู้ต้องขังที่มีความหลากหลายทางเพศ
เพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถที่จะอยู่ในเรือนจำได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้
โดยในบางประเทศนะครับอย่างเช่นในสหรัฐ

ทำให้ผู้ต้องขังกลุ่มนี้ต้องถูกล่วงละเมิด

แล้วก็นำไปสู่การฆ่าตัวตายในที่สุดครับ
ที่นี่คือเรือนจำพิเศษพัทยา
ผู้ต้องขังกำลังออกกำลังกายตอนเช้า
ในกลุ่มคนเหล่านี้มีคนรักเพศเดียวกัน
หรือคนข้ามเพศรวมอยู่ด้วย

หญิงข้ามเพศถูกจับที่จุดตรวจหน้าห้างสรรพสินค้าในพัทยา
หลังตรวจพบมียาบ้าในปัสสาวะ
การเป็นหญิงข้ามเพศทำให้เธอวิตกมาก
ยังไงก็ต้องประกันตัวเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะต้องยังไง

เพราะว่าเรายังคำนำหน้าว่าชายอยู่แต่เราไม่รู้ว่า
จำพิเศษพัทยา เขามีสาวแปลงเพศ

มีการแยกขังผู้ต้องโทษที่เป็นเลสเบียน
ซึ่งเป็นนโยบายที่ใช้ทั่วประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่คนทั่วไปรับรู้น้อยมาก
บ่อยครั้งที่ไทยถูกมองว่าเป็นสวรรค์ของเกย์

การแยกขังก็เพื่อป้องกันเหตุรุนแรง
ว่าการแยกขังช่วยในเรื่องความปลอดภัยได้

และต้องโทษจำคุก เก้า ปีจากการปลอมเอกสาร
จะมีคนลักษณะประมาณเหมือนเหยียดเหยียดพวกเกย์เหยียดสีผิว
ซึ่งเราก็ไม่รู้ถ้าผมระบุอีกคนนึง

โดยที่คนคนนั้นเป็นคนที่เกลียดการเบี่ยงเบนทางเพศ
เราก็ไม่สามารถรู้ได้ถ้าเขาไม่แสดงตัวออกมานะครับ
แล้วถ้าวันดีคืนดีถ้าเขาจะทำร้ายเราอะครับ
จะกินข้าวออกกำลังกับผู้ต้องขังคนอื่น
แต่จะแยกนอนในตอนกลางคืน
ถึงพวกเขาจะพูดคุยกับผู้ต้องขังคนอื่น
แต่ก็มักจะจับกลุ่มอยู่ด้วยกันในการทำกิจกรรม
เช่นเย็บปักถักร้อยหรือฟุตบอล
หญิงข้ามเพศเล่นวอลเลย์บอลอยู่ข้างผู้ต้องขังชาย

เข้าอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ทำไมต้องเอาเข้าไป อยู่รวมกันอย่างนั้น
เพราะว่าธรรมดาของโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย
เขาต้องอยู่รวมกับ บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ประเภทเดียวกัน
วัชราวิทย์วชิระเลศภูมิบอกว่า
ถึงแม้จะทำกิจกรรมกลางวันร่วมกัน
แต่การแยกนอนตอนกลางคืนเป็นสิ่งสำคัญ
แต่ระบบนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา
มีความกังวลว่าระบบนี้อาจดูแลกลุ่มคนข้ามเพศ
ได้ไม่ดีพอในเรื่องสุขภาพ
เช่นการให้ฮอร์โมนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย
ที่บริเวณชานเมืองของกรุงเทพ
ช่วยให้การปฏิบัติในที่คุมขังดีขึ้น

เนื่องจากทำให้ผู้ต้องขังต้องอยู่ไกลจากครอบครัว

ผมก็อยากจะให้พ่อแม่แค่มาเยี่ยม
แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินมากมายขนาดนั้น
ซึ่งถ้าบางคนอยู่ไกลเหมารถมาทีครับ
แต่ละหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งหมื่น บาท

แต่สภาพของผู้ต้องขังของไทยยังดีกว่าอีกหลายประเทศ
อย่างที่สหรัฐผู้ต้องขังที่เป็นหญิงข้ามเพศ
ต้องเข้าไปอยู่กับผู้ชายหรือไม่ก็ถูกขังเดี่ยว

หลังส่งข้อมูลลับทางทหารให้กับวิกิลีกส์
โดยถูกตัดสินจำคุก สามสิบห้า ปีเมื่อปี สองพัน
และต้องจำคุกร่วมกับผู้ชายในรัฐแคนซัส
ทั้งที่เธอบอกว่าเธอเป็นหญิงข้ามเพศ
เธอถูกจับขังเดี่ยวหลังพยายามฆ่าตัวตายเมื่อปีที่แล้ว